แก๊งเงินกู้โหดที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะ

ไล่ยิงปืนมาตั้งแต่ปากซอยหมู่บ้าน
บุกเข้ามาถึงในบ้านเอาปืนเอามีดเอาไม้มาข่มขู่
แถมไปต่อยกับลูกของเจ้าหนี้

สิบหก ไปรุมต่อยเด็กอะค่ะ

พี่ กูบอกคุณ

พี่ พี่พวกหนูขอ

พี่ พี่อย่าทำ
พี่ยาพี่ พี่พี่ยา

พี่หนูขอพวกหนูขอนี่คือเพื่อนบ้านนะคะ
คือแก๊งเงินกู้อะไรเนี่ยผู้ชายหมดเลยนะ
มีมีดมีปืนมีไม้หน้าสามมาหมดเลย
ไล่ตามหาเด็กอายุสิบหกคนเดียวอะค่ะ

เก่งมากเลยกับเด็กอะ
นี่เป็นหมู่บ้านที่อยู่ในตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
คือต้นเรื่องเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้าน ครับ
ลูกชายสองคนคนโตอายุสิบหกคนเล็กอายุสิบสี่ผู้หญิงคนนี้เธอไปกู้เงินกู้นอกระบบมาจากแก๊งนี้แหละหนึ่งหมื่นบาทแต่เธอผ่อนจ่ายทุกวัน
วันละสองร้อยไม่เคยขาดเลย
ทีนี้วันเกิดเหตุไอ้แก๊งเนี่ยมันมาตามทวงหนี้ถึงบ้าน
พอดีคนแม่ไม่อยู่อยู่แต่ลูกสองคน
ลูกชายก็บอกแม่ไม่อยู่กลับไปก่อนเดี๋ยวแม่โอนตังไปให้

ก็มีปากเสียงทะเลาะกับลูกชายคนโต

ตอนแรกที่แก๊งทวงหนี้มามาไม่กี่คน
ลูกชายเนี่ยก็มีญาติพี่น้องแถวนั้นเข้ามาช่วยเหลือ

แล้วก็คราวนี้แหละค่ะรุมกันเลย
เจอกับแม่แล้วก็ป้าของน้องที่ถูกทำร้ายอะก็คือแก๊งลูกหนี้แหละนะ
เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยดูสิมีกระสุนปืนตกอยู่ที่บ้านด้วย
แก๊งเงินกู้มันยิงหล่นทิ้งเอาไว้ คือเขายอมรับว่าไปกู้เงินมาจริง
แต่ก็ไม่ได้ขาดส่งเลยนะแล้ววันที่มาทวงอะไม่อยู่บ้าน
ก็มาต่อยลูกชายเขาแล้วแก๊งก็โทรเรียกเพื่อนบุกมาถล่มที่บ้าน
อย่างที่เห็นในคลิปเลย ปืนยิงมาตั้งแต่ปากซอยเลย
คนเต็มซอยยิงมาอย่างนี้เลย พอมันเข้ามาเนี่ย
มันก็ยิงมาตั้งแต่มาหน้าปากซอยเลยปากซอยเลยค่ะใช่

ทำไมเป็นแบบนี้เขาว่าน่ากลัวมากไม่เคยมีไม่เคยมี
ทีนี้น้องวัยสิบสี่ปีที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะคือน้องเล่าบอกว่า
แรกรอบแรกที่มาต่อยกับพี่ชาย

เพราะมันมาแบบอาวุธครบมือยิงปืนมาตั้งแต่หน้าปากซอยอะ
มาถึงบ้านหลังเดิมเจอแค่ตัวน้องคือน้องวัยสิบสี่ปีคนนี้เขาถาม

ขู่เลยบอกว่าถ้าไม่บอกว่าพี่ไปซ่อนที่ไหนจะแทงให้ตาย เขาจะแทงผมเพราะว่า พี่ชายอยู่ไหนถ้าไม่ออกถ้าไม่บอกถ้าไม่ออกบอกมาจะจะแทงผมครับ ใช่ครับเขายืนยืนตรงนี้เลยครับ ครับเพราะ ว่าเขาจะแทงผมครับ ก็กลัวอยู่ครับ โอ้จะแทงเราเลยเหรอ ยืนตรงนี้เลย ตอนตอนนั้นกลัวไหม กลัวอยู่ใช่ไหม
ทีนี้มันไม่ใช่แค่แก๊งลูกหนี้ที่เดือดร้อน

อุ้มลูกเล็กวิ่งเข้าไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า

ยิงตรงนั้นก่อนหนึ่งนัดแล้วก็มายิงอยู่นี่

ค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูวิ่งเข้าบ้านแล้วเขาชี้ปืนเข้ามานี่

ชี้ค่ะเขาชี้หมดทุกหลังแหละเขาเดินมา
มันมันพูดว่ายังไงบ้างมันพูดว่ายังไงบ้างตอนมันชี้
ไม่รู้หนูพาลูกวิ่งลูกก็ร้องไห้ ตกใจเสียงปืน
เอาลูกไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า
มันไม่สมควรทำทำเกินกว่าเหตุค่ะ
คนก่อเหตุจริงไม่น่าจะมายิงหรอกใช่ไหมล่ะ
ทั้งรถทั้งรถก็ขี่ทั้งวัน
อยากให้ตำรวจจับได้เร็วไหมพี่ แล้วแต่สม

แจ้งความแล้วนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกแก๊งนี้มาสอบสวนอ่า
ล่าสุดครับทุ่มหนึ่งฮะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
ถ้าเป็นแก๊งเงินกู้แล้วทำแบบนี้เนี่ย
พลตำรวจตรีณัฐนนท์ประชุมท่านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่บอกว่าตำรวจจับได้แล้วฮะ
ติดตามตัวแก๊งเงินกู้นอกระบบได้แล้วสามคน
จากนั้นคุมตัวมาสอบสวนที่กองบังคับการสืบสวน
แต่ยังยืนยันว่าฝ่ายตัวพวกเขาถูกลูกชายของลูกหนี้ทำร้ายก่อน
ก็เลยมีการชกต่อยกันขึ้นกระทั่งทราบเรื่องนะฮะ

ขณะที่พลตำรวจตรีพิศนุอุณหเสรีนะครับ
ท่านผู้ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีระบุว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะต้องแยกเป็นสองกรณี
คือหนึ่งการทะเลาะกันชกต่อยกัน
คือสองการพกพามีดและปืน
ขอยืนยันว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
และจะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาครับ
ไม่ใหญ่ได้ยังไงพรุ่งนี้พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จะไปสอบปากคำผู้ต้องหาและแถลงข่าวนะครับ